ความรุนแรงในครอบครัวแต่นี่เป็นพี่กับน้อง
ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะพี่ชายคนหนึ่งเวลาเมากลับบ้านมาก็ด่าน้องลูกทรพีลูกทรพี
แล้วก็หาเรื่องชกต่อยกันเนี่ยนะคะแต่หลายครั้งไงคะความแค้นมันสะสมความเจ็บมันสะสม
เพราะว่าคำว่าลูกทรพีมันแรงนะมันเจ็บนะน้องชายทนไม่ไหวค่ะ
คว้าขวดมาทุบศีรษะพี่ชายหลังจากนั้นใช้ไม้หน้าสามกระหน่ำตีซ้ำจนตายค่ะ
บ้านนะคะเหตุสลดนี้เกิดขึ้นกลางดึกเก้ามีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพเพลหลังจากได้รับแจ้งเหตุไปเลยค่ะ
เป็นบ้านที่หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ในอำเภอเพลพบศพนายหนูกัน
อายุสี่สิบห้าปีนอนเสียชีวิตอยู่หลังบ้านค่ะ
สภาพศพนายหนูกันนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดที่ศีรษะมีบาดแผลชะกัน
ถูกทุบด้วยของแข็งข้างศพไปเจอขวดเหล้าขวดเบียร์แตกกระจาย
ไม้หน้าสามเปื้อนเลือดเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ถามว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะคนในครอบครัวนั่นแหละ
น้องชายน้องชายผู้ตายนี่แหละชื่อว่านายถนอมอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งหลังจากก่อเหตุนายถนอมเนี่ยปั่นจักรยานไปมอบตัวกับตำเอ่อ
ขออภัยนะคะไปมอบตัวกับผู้ใหญ่บ้านด้วยตัวเองเลย
ถนอมสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าพี่ชายวิธีการคือใช้ขวดเหล้า
แล้วก็ขวดเบียร์ตีหัวพี่ชายเจ็ดขวดคุณเจ็ดขวดนะ
และหลังจากนั้นเดินไปหยิบไม้หน้าสามกระหน่ำตีซ้ำเอาแบบไม่ยั้งเลย
พี่ชายตายคาที่เลยก็คือที่หลังบ้านสาเหตุล่ะ
ทำไมกระหน่ำตีเขาถึงขนาดนั้นบอกว่าพี่ชายเวลาเมา
กลับมาถึงบ้านด่าประจำเลยคำที่มันแทงใจคือคำว่า
ลูกทรพี ด่า แบบนี้และหลังจากนั้นก็มีเรื่องชกต่อยมอง เข้ามา
ทำร้ายร่างกายกันเป็นประจำเกือบทุกวันเลย ครอบครัวนี้มีหลายคน
ไปถามอีกคนนึงเป็นคนที่ร่วมครอบครัวก็คือพี่ชายของผู้ต้องหา
อายุสามสิบเก้าปีเปิดเผยว่าตอนนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ผมรับไม่ได้เป็นการกระทำที่โหดเยี่ยม
และจะไม่ให้อภัยน้องชายคนเล็กที่ก่อเหตุเลยแม้ว่าเขาจะมีอาการป่วยทางจิต
ก็ตามอ้าวได้ข้อมูลนี้มาเพิ่มเติมด้วยเอาคนก่อเหตุมีอาการทางจิตเหรอ
ก็เลยบอกใช่ครับ ย้อนกลับไป แปด ปีที่ผ่านมาเขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะ
แปดปีที่ผ่านมาน้องชายคนนี้ที่ก่อเหตุ
เคยมีประวัติการรักษาจิตเวชจากการติดยาเสพติดแล้วก็การติดสุราอย่างหนัก
ทำให้เกิดอาการประสาทหลอนกลัวคนมาทำร้าย
หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้อมูลนี้เกี่ยวกับอาการจิตเวชตำรวจก็ได้
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตำรวจต้องควบคุมตัวนะคะ
ผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพซึ่งบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะ
มีพี่น้องมีชาวบ้านมามุงดู
บางคนก็พยายามจะฝ่าแนวกั้นของตำรวจ

ตำรวจก็วางกำลังคุ้มกันไว้อย่างปลอดภัยและแน่นหนาค่ะ